มาดูเรื่องราวของอุบัติเหตุนะครับคุณผู้ชม
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ถึงแม้เราระวังแล้วแต่คนอื่นก็มาชนเราได้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็เสี้ยวนาทีจริงนะคุณทัศนัย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์แล้วเล่าให้ฟังกันต่อครับ

นี่ฮะยังไงครับเนี่ยรถเก่งเขาระวังแล้วช้าแล้วชะลอแล้วแต่เนี่ยฮะ
ดูสิคะตอนที่รถเก๋งมาถึงทางร่วมทางแยกนี่คือเขาก็ไม่ได้พุ่งตรงหรือว่าไม่ได้เลี้ยวอะไรเลยนะ
คือรอจอดชะลอดูก่อน ว่ามันปลอดภัยหรือยังแต่มอเตอร์ไซค์สองคันนี้มาเร็วมากอะ เออ
แล้วชนกันเองแล้วก็ไปชนเขาอีกทีหนึ่งเขาก็แบบเหมือนไม่รู้อิโน่อีเหน่อะไรแต่ว่าก็ไปชนเขาอีกทีหนึ่ง
เป็นภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้นะฮะเป็นรถจักรยานยนต์สองคันรถเก๋งหนึ่งคันนะฮะ
รถจักรยานยนต์คุณผู้ชมก็เห็นนะออกมาจากซอยแล้วขับเร็วมากชนกันเองถลายไปชนรถเก่งเขาจอดช้าๆอยู่ตรงนั้น
เต็มส่งผลให้เหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนบาดเจ็บหนึ่งสลบคาที่หนึ่งและรถเก๋งก็เสียหายหนึ่งคัน
ก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่รู้อะไรนะขับมาช้าก็ถูกชนไปนะฮะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณตลาดนาศาลนะฮะอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในคลิปเนี่ยก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดถูกเผยแพร่ในโซเชียล
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะฮะต้องการจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนขับขี่นะครับ
ผู้โพสต์ระบุว่าจุดเกิดเหตุจริงเป็นสามแยก
ถ้าหากถามว่าคันไหนผิดก็น่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ที่พุ่งออกมาจากในซอยนะฮะ
เพราะตรงนั้นเป็นซอยเล็กเป็นทางลัดเข้าตลาดไม่ใช่ทางหลัก
ซึ่งคนขี่รถจักรยานยนต์ควรจะช้าระวังดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนออกจากซอย
แต่สองคนนี้ขับมาด้วยความเร็วทั้งคู่
ทั้งที่ในซอยจะมีคนพลุกพ่านมีรถเยอะ
ถ้าค่อยขับและความเร็วช้าก็คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
โดยเฉพาะกับรถเก่งในคลิปเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะ
ชะลอรอจะเลี้ยวซ้ายไปแต่ว่ากลับโชคร้ายมาถูก
รถจักรยานยนต์สองคันนี้ชนกันแล้วก็ไปชนเขาต่อนะฮะ
เนี่ยหนึ่งคนบาดเจ็บอีกคนนึงนี่สลบไปเลยนะครับ ค่ะ
เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมในการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ